ติดตามกันต่อค่ะนี่ค่ะด้านหลังของเราอะไรล่ะ
วาย สวยรวย กระเช้า ไหว้สวยรวยกระเช้าเอาผิดลูกนัดเตรียมขอโทษตำรวจ
ลูกนัดเดี๋ยวมาติดตามประเด็นนี้กัน
ที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีทางเพศหลักเนี่ย
คดีด้วยกันก็คืออนาจารย์กับข่มขืนเนี่ยนะคะ
หัวหอกในการลุยแฉเรื่องนี้ก็คือทนายตั้ม
ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดเมื่อวานนี้ก็มีความเคลื่อนไหวนี่ค่ะ
ทนายตั้มลุยยื่นบชนซัดพลตำรวจตรีจุ้นคดี
ตำรวจยศพลตำรวจตรี

พยายามที่จะเข้ามาแทรกแสงการทำคดีนี้
แล้วแทรกแซงพฤติกรรมเป็นยังไงนี่ค่ะ
ออกมาคุณผู้ชมให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนด้วยนะคะ

ยื่นหนังสือถึงพลตำรวจโทสำรานนวลมาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ
ให้ไปตรวจสอบพลตำรวจตรีที่พยายามเข้ามาแทรกแซงการทำคดี
ข่มขืนกระทำอนาจารย์ของอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
นี่ค่ะโดยมีพันธุ์ตำรวจเอกปราโมทจันบุญแก้ว
ผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการห้ากองบังคับการอำนวยการ
กองบัญชาการตำรวจนครบาลเป็นผู้รับหนังสือของทนายตั้มเมื่อวานนี้
พอยื่นเสร็จปุ๊บนี่ค่ะ นักข่าวจ่อไมค์เลย สัมภาษณ์เลยครับ
ทนายตั้มหลักที่บอกว่าจะให้ยื่นตรวจสอบ
ตำรวจยศพลตำรวจตรีเนี่ยที่บอกว่าแทรกแซงคดีเนี่ย
พฤติกรรมการแทรกแซงเป็นยังไง แล้วให้ยื่นตรวจสอบเนี่ยยื่นตรวจสอบอะไรบ้าง
ทนายตั้มบอกว่าได้ยื่นขอให้ตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์มือถือ
ที่ใช้ติดต่อกับคุณแม่ของผู้เสียหายว่าตำรวจนายนี้คือใคร คุยเรื่องอะไร ครับ
คือถ้าเกิดว่าพบชนไปตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของคุณแม่ของเหยื่อ
ในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เมษายนเนี่ยก็พอจะรู้แหละ
ตำรวจในนั้นเป็นใครคุยเรื่องอะไรแล้วเหตุอันใดต้องไปคุยกับทั้งสองฝั่ง
ก็คือคุณแม่ของเหยื่อรายหนึ่งกับพักการเมืองพักหนึ่ง ครับ
ทีนี้ก็ถามต่อทนายตั้มใครเหรอบอกได้ไหม
นายนั้นพลตำรวจตรีนายนั้นทนายตั้มไม่ได้ระบุชื่อชัดเจน
แต่บอกเพียงว่าหนึ่งเป็นนายตำรวจที่เกษียณอายุราชการไปแล้ว ครับ
เคยเป็นผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดหนึ่งในภาคตะวันออก
แล้วผู้เสียหายใช้สัพพนามเรียกตำรวจนายนี้ว่าลุง
แต่ไม่ได้เกี่ยวข้องเป็นเครือญาติกันทางสายเลือด

ทีนี้เราถามต่อแล้วพฤติกรรมอะไรล่ะ
ที่ทนายตั้มบอกว่าตำรวจนายนี้มาจุ้นนะ

วันที่สิบสามที่ผมได้เจอกับทาง ครอบครัวของเหยื่อนะครับ
ก็ได้มีการคุยกันแล้วเขาก็ได้มีการบอกนะครับว่า
มีอะไรเนี่ยเขาก็ปรึกษากับทางพลตำรวจตรีคนนี้อยู่ตลอดเวลานะครับ
แล้วก็พักหลังเนี่ยเอ่อเวลาที่ผมแนะนำหรืออะไรไปก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
เขาก็จะต้องบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอปรึกษาพลตำรวจตรีคนนี้ก่อนนะครับ
ท้ายที่สุดก็ไม่ได้ทำตามที่ควรจะต้องทำนะครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชม คือพูดง่ายแปลเป็นภาษาชาวบ้านเนี่ยคุณแม่เปลี่ยนไปค่ะ
คุณแม่ของเหยื่อรายนี้มีพฤติกรรมเปลี่ยนไป
หลังจากที่ ไปขอคำปรึกษากับตำรวจนายนี้
แล้วพอทนายตั้มแนะนำอะไรไปก็อาจจะไม่ทำตามนะคะ
ทีนี้เอาล่ะเราก็ถามต่อว่าสิ่งที่ทนายตั้มเนี่ยทำไว้เนี่ยเพื่ออะไร
ทนายตั้มบอกว่ากันไว้ก่อนกันไว้ดีกว่าแก้
ถามต่อทนายตั้มถามจริงเหอะว่ามีเหยื่อเนี่ยกลับคำให้การบ้างไหม
นายตั้มบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีแต่อนาคตไม่แน่นะ
ถ้ามีใครมาแทรกแซงคดีแบบนี้นะคะก็กันไว้ก่อนนะคะ
ทีนี้เรามีโอกาสไปคุยกับพลตำรวจตรีไตรรงค์ผิวพันธ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านยืนยัน
ว่า ไม่มีนายตำรวจยศพลตำรวจตรีเข้ามาแทรกแซงการทำคดี
เพียงแต่แม่ของเหยื่อหรือว่าแม่ของผู้เสียหายเนี่ย
เข้าไปสอบถามเรื่องของกฎหมายเท่านั้น
ไม่ได้มาเกี่ยวข้องไม่ได้มาเกี่ยวยุ่งเกี่ยวกับการทำคดี
เชื่อว่าทนายตั้มเนี่ยอาจจะเข้าใจผิด
ไม่มีใครมายุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
กดดันการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ทีนี้เราก็ถามทนายตั้มต่อว่าทนายตั้ม

นายตั้มบอกว่าไม่หยุดหรอกคงต้องสารต่อทำต่อนะคะ
เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นภัยสังคม
ถ้าหยุดอนาคตก็ไม่รู้ว่าใครจะตกเป็นเหยื่ออีกนะคะ
นี่ก็เป็นชุดคำอธิบายจากทั้งสองฝั่งนะคะ
เห็นทนายตั้มบอกว่าหลังจากนี้อาจจะต้องระวัง
ระวังเวลาคนเข้ามาขอความช่วยเหลือว่า
อ้างว่าตัวเองเป็นผู้เสียหายเนี่ยครับ

ทนายตั้มบอกมีคนเตือนมาใช่ไหม
บอกว่าถ้าเข้ามาแล้วทำให้โดนจับโป๊ะได้
มันจะทำให้ความน่าเชื่อถือของผู้เสียหายคนอื่นเนี่ย

เพราะอาจจะมีเหยื่อปลอม ใช่ครับ
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมมันมีภาพตอนที่ตำรวจเนี่ย
เรียกสาวคนสนิทของคุณลูกนัทไป
จะให้ไปชี้จุดเกิดเหตุที่คอนโดย่านสุขุมวิทซอยสามนั่นแหละฮะ

นายลูกนัทกับสาวคนสนิทเนี่ยขึ้นไปไม่ได้ ครับ
เขาก็โวยวายโวยวายเนี่ยชี้หน้าด่าตำรวจ

เออ ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะดำเนินคดีกับนายลูกนัด

เรื่องนี้พลตำรวจตรีไตรรงค์ผิวพันธ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ท่านก็เดินทางไปที่สนลุมพินี
ไปทำอะไรล่ะไปติดตามคดีของอดีตรองหัวหน้าพัก
ที่ก่อเหตุข่มขืนและอนาจารย์ผู้เสียหาย
นับจนถึงตอนนี้นะคุณผู้ชมสิบหกรายด้วยกัน
ท่านรองผบชนเนี่ยร่วมประชุมกับตำรวจที่ทำคดีนี้
พอประชุมกันเสร็จครับท่านมีความเห็นให้
พันตำรวจเอกนิมิตรนูโพนทองผู้กำกับการสอนอลุมพินี
ถ้าคุณผู้ชมจำได้นะ คุณลูกนัทเนี่ย
เอ่ยชื่อเลยนะ เอ่ยชื่อผู้กำกับสน.ใช่ ลุมพินีแล้วก็ ด่าทอต่างๆนานา ค่ะ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกให้ผู้กำกับสนลุมพินี
แจ้งความเอาผิดนายธนัทธนากิจอำนวยหรือว่านายลูกนัทนี่แหละ
ที่ก่อเหตุส่งเสียงโวยวายแล้วก็ชูนิ้วก็คือแจกของลับ
ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจขณะที่เข้าตรวจค้นคอนโด
ของผู้ต้องหาย่านสุขวิทย์ซอยสามครับ
จะมีสองข้อหาด้วยกันที่ตำรวจจะแจ้งข้อหานะฮะก็คือ
หมิ่นประมาทเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
และ สอง หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาผ่านการพิมพ์ข้อความทาง เฟซบุ๊ก ครับ
ตำรวจบอกเดี๋ยวจะมีการออกหมายเรียก
ผู้ต้องหามารับทราบข้อกล่าวหาเร็วๆนี้ด้วย

ฝั่งในลูกนัทเนี่ยบอกว่าวันที่ตำรวจเรียกตัว
สาวคนสนิทของเขาให้ไปชี้จุดเกิดเหตุ
แต่สุดท้ายไม่สามารถจะขึ้นไปบนคอนโดได้
เพราะอยู่ในดุลยพินิษฐ์ของเจ้าหน้าที่
ที่จะให้ผู้เสียหายขึ้นไปได้หรือไม่
มันทำให้เขาสงสัยครับและเขาก็ไม่สบายใจ
นำไปสู่การแสดงออกที่อาจจะเสียมารยาทและไม่สุภาพ
ส่วนตัวนะนายลูกนัทบอกเขายอมรับผิดนะ
แล้วก็พร้อมด้วยถ้าหากจะถูกดำเนินคดี

จะเข้าไปขอโทษตำรวจด้วยครับ
ก็คือยอมรับว่าสิ่งที่ทำเนี่ย อ่ามันมันมันมันไร้มารยาทมากๆ
แล้วก็ยินดีให้ดำเนินคดีถ้าเกิดเจ้าหน้าที่เห็นสม
ผมมีความตั้งใจที่จะรับผิดชอบต่อการกระทำ
ทั้งในกระบวนการยุติธรรมในข้อกฎหมายและก็ภาคสังคม
จะจะจะจะไม่ได้มีการขอร้องให้ไม่ดำเนินคดีหรืออะไร
ก็คือแล้วแต่ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่เหมือนกัน
ว่าอะไรที่ตามข้อกฎหมายเห็นตามเหมาะสมก็เอาตามนั้น
นี่แหละฮะก็เป็นผลพวงจากที่คุณลูกนัทไปโวยวายโวยวายตำรวจ
แล้วก็มีการชี้หน้าใช้คำพูดที่อาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่นักนะฮะ